เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ปรากฏการณ์เอลนีโญเริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ
แต่ว่าชลประทานของจังหวัดนครราชสีมายืนยันว่าไม่ได้รับผลกระทบแล้งปีนี้ยังมีน้ำกินน้ำใช้ไม่ขาดแคลนนะคะ
แม้ว่าองค์การอุตุนิยมวิทยาโลกของสหประชาชาติ จะได้มีการประกาศว่าปรากฏการณ์เอลนีโญเริ่มต้นขึ้นแล้ว และคาดว่าจะรุนแรงในช่วงสิ้นปี
อุณหภูมิจะสูงขึ้นกว่าเดิมค่ะแต่ว่าล่าสุดนะคะทางด้านของนายธีรศักดิ์
ผู้อำนวยการส่วนของการบริการและการจัดการน้ำชลประทานที่ แปด จังหวัดนครราชสีมา
ได้เปิดเผยว่าเอลนีโญไม่กระทบต่อปรากฏการณ์หรือว่าไม่กระทบต่อน้ำในสี่จังหวัดมากนัก
โดยเฉพาะในจังหวัดนครราชศรีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ และศรีสะเกษ
แม้ว่าปริมาณน้ำฝนจะยังน้อยกว่าเกณฑ์แต่เชื่อว่าจะมีน้ำฝนมาเติมในอ่างเพิ่มขึ้นอีกค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ฤดูแล้งที่ผ่านมาชลประทานได้มีการวางแผนบริหารจัดการน้ำล่วงหน้า
ติดตามสถานการณ์สภาพอากาศเป็นอย่างดี
จึงส่งผลให้สภาพน้ำในปัจจุบันอยู่ในเกณฑ์ปกติแม้ว่าจะน้อยแต่เชื่อว่าจะมีน้ำมาเติม
และในหน้าแล้งปีนี้ยืนยันว่าน้ำในการอุปโภคบริโภคไม่ขาดแคลนอย่างแน่นอนค่ะ